ข่าวแรกมาดูที่เรื่องของฟืนไฟกันก่อน
คุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุไฟไหม้นะครับ
ก็เป็นเพลิงไหม้กุฏิไม้สักทองโบราณนะครับ
วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
โดยที่พระสงฆ์วัย แปดสิบเจ็ด ปีก็รอดตายอย่างหุดหวิดด้วยนะครับ
ตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยาเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ภายในวัดสุวรรณดารามขอไปครับสุวรรณดารารามราชวรวิหารนะครับ
ที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
หลังเกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้กุฏิพระหนึ่งหลัง

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปควบคุมเพลิงอย่างรวดเร็วครับ
ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังกุฏิข้างๆกันได้
ด้านพระจำเนียนศรีสุภาอายุแปดสิบเจ็ดปีซึ่งพักในกุฏิหลังนี้ครับ
เล่าว่าได้ยินเสียงดังเหมือนประทัดบริเวณด้านหน้าห้อง
มีคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยช่วยกันเข้าไปช่วยพาออกจากกุฏิ
ขณะที่พระลูกวัดก็วิ่งออกมาช่วยกันดับไฟด้วยครับ
ซึ่งพบความเสียหายคือตู้ไม้ที่เก็บหนังสือธรรมะแล้วก็เข้าของเครื่องใช้ต่าง
รวมไปทั้งตัวกุฏิซึ่งเป็นไม้สักทั้งหลังด้วยแล้วก็เป็นไม้สักทองด้วยนะครับ
เสียหายเลยครับคือกุฏิไม้สักทองหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองคุณผู้ชม
มันหลายปีมากนะก็เสียหายกันไปแบบนี้ทั้งหมดเลยถูกเพลิงไหม้นะครับ
เมืองต้นตำรวจก็คาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ต้องรอให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไป
ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนครับ
เนี่ยเนี่ยมันไหม้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย